พาคุณผู้ชมไปกินต่อให้หนำใจกันเลยดีกว่ากับการปรุงรสชาติอาหารของชาวบ้าน
ว่ากันว่าเด็ดเลยทีเดียวจะเด็ดแค่ไหนติดตามในช่วงตลอดกิน
พึ่งขมมาซึ่งเห็ดพึ่งขมเนี่ยเป็นเห็ดที่มีรสชาติขมนิด
เนื้อกรุบแต่นุ่มลิ้นนิยมนำมาทำอาหารทาน
วิธีการไม่ยากหรอกค่ะนำเห็ดขมเนี่ยไปต้มกับใบมะขาม
อ๋อใบมะขาม อ๋อใบฝรั่ง และใบฝรั่ง
มันเป็นเคล็ดลับล้างความขมออกไปก่อน ไม่ใช่ไอ้ใบเคี้ยวยำ ไม่ใช่อันนั้น
ไม่ใช่อันนี้เสร็จแล้วยังไงต่อเอามาปรุงรสกับเครื่องลาบใส่
ไปหาเห็ดนะหามาขายเป็นรายได้เสริมขายกิโลกรัมละหกสิบบาท
พอหาได้เยอะเนี่ยโอ้โหเชื่อไหมมีรายได้กว่าครึ่งหมื่นเลยทีเดียว
ในการหาเห็ดพึ่งขุมแบบนี้ออกมาจำหน่ายแล้วคุณดูมันได้เยอะมากจริงอะ
นะคะชาวบ้านเขาบอกโอ้โหลาบปากเลยแบบนี้นะ
เอาไปทำลาบเห็ดพึ่งขม มันพึ่งขมเหรอ
คะมันไม่ได้ขมนานแล้ว มันเพิ่งขมอะค่ะมันเป็นเห็ด งงดิ งงดิ
อะไรนะเห็ดพึ่งขม ใช่มันไม่ได้ขมนานแล้วเหรอเห็ดพึ่งขม
ก็บอกว่ามันพึ่งขม โอเคโอเคพึ่งขมพึ่งขมอะ